มาดูกรณีที่ตำรวจอุบลราชธานีนะครับ
ตั้งค่านำจับไว้ ห้าหมื่น บาท
สำหรับคนที่ให้เบาะแสว่ามีสองสามีพันรยา
เขามีพฤติการเป็นสิบแปดมงกุฎ
ก็คือเขาเข้าไปในพื้นที่บอกว่ารู้จักกับนักการเมืองต่าง
คนใหญ่คนโตนายทหาร

มาหาซื้อพระเครื่อง
ดีดังราคาแพงจะเอาไปขายต่อให้
พอได้พระเครื่องมาหายไปเลยค่ะทั้งพระเครื่อง

จากกรณีที่สองสามีภรรยาเขาเป็น สิบแปด มงกุฎ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
นอกจากนี้พฤติการของเขานอกจากที่อุบลแล้ว
เขาก็หลอกไปทั่วเลยทั่วประเทศเลย
โดยอ้างว่าเป็นลูกน้องนักการเมืองพักใหญ่
รู้จักคนใหญ่คนโตในบ้านเมือง
ก็มาหลอกให้เหยื่อหลงเชื่อ
บางคนก็โทรศัพท์ราคาแพงก็หมด

พระเครื่องที่มีอยู่ก็หมดนะคะ
ซึ่งความเสียหายรวมแล้วประมาณหนึ่งล้านบาทค่ะ

พันธุ์ตำรวจโทปราโมทชื่นตารองผู้กำกับการ
สอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานีระบุว่า

เรียกตัวผู้ต้องสงสัยสองสามีภรรยาสองสัปดาห์แล้ว
ยังไม่เข้ามาติดต่อพนักงานสอบสวนเลย
ก็จะนำพยานหลักฐานที่รวบรวมไว้ทั้งหมด
ขอสารออกหมายจับต่อไป
เพราะทราบว่าทั้งสองคนไปก่อเหตุหลายจังหวัดแล้ว
เน้นหลอกต้มตุ๋นเอาพระเครื่องท้องถิ่นที่มีราคา
เพื่อเอาไปจำหน่ายให้กับคนในวงการพระเครื่องค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมชุดสืบสวนที่เขาไปติดตาม
เบาะแสของคนร้ายทั้งสองคนนี้

พฤติกรรมของสองสามีภรรยารายนี้
พบว่ามีการเตรียมการมาอย่างดีค่ะ
โดยทำทีคือไปซื้อรถยนต์จากเต็นต์รถแห่งหนึ่ง

เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
นำมาใช้ก่อเหตุหลอกนายภูลสวัสดิ์ดุดดาอายุ ยี่สิบสี่ ปี
นางสาวพัชรีคุณสมบัติอายุสามสิบปี
สามีภรรยาที่จังหวัดอุบลราชธานี
เมื่อสอบถามไปที่เต็นต์รถที่จำหน่ายรถให้กับคนร้ายทั้งสองคนนี้นะคะ
ก็ระบุเรื่องของรูปภัณฑ์สันธารตรงกันค่ะ
ตรงกับชายอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีที่อ้างตัวว่าเป็นผู้การพี
นายตำรวจจากหน่วยปราบปรามยาเสพติด
ผู้การนี่ก็ยศพลตำรวจตรีนะ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยคนร้ายก็ไม่ยอมรับโอนรถค่ะ
นอกจากนี้นะคะคนร้ายที่อ้างตัวว่าเป็นผู้การผีเนี่ยนะคะ
ตำรวจคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนในวงการพระเครื่อง
เพราะรู้เป็นอย่างดีว่าพระไหนเด่นพระไหนดัง
แล้วก็มีจุดประสงค์ระหว่างคุยกับเหยื่อ
สองรายเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะที่จังหวัดระยอง
คือไปอ้างขอซื้อที่ดินด้วย
และเหยื่อที่อุบลราชธานีอ้างลงมาทำงานลับด้านติดตามยาเสพติด
พูดคุยกันไปพูดคุยกันมาอ้างว่าตัวเองมาทำงานยาเสพติด
แต่พอสบโอกาสจะให้เหยื่อช่วยเช่าพระเครื่องท้องถิ่นราคาแพงมาให้หน่อย
คนร้ายเนี่ยนะคะเขาสามารถบอกได้ว่าพระเครื่องรุ่นที่ต้องการจัดสร้างโดยใช้มวลสารใด
ประกอบของพระและมีการสร้างในรุ่นนี้จำนวนกี่องค์
และผู้เสียหายยังระบุด้วยว่าระหว่างที่อยู่กับคนร้าย
มักจะมีเสียงโทรศัพท์เข้ามาหาคนร้ายอยู่บ่อยครั้ง
และในหน้าโทรศัพท์มันจะขึ้นภาพไงคะ
เป็นภาพของคนที่คุ้นเหมือนเป็นนักการเมืองเหมือนเป็นคนดังในวงการ
เขาก็รับโทรศัพท์ทำเป็นทำทีเป็นพูดคุยใช้คำว่าเสียมั่งผู้การมั่ง
คือพูดแบบเวลาอ้างคุยโทรศัพท์อะค่ะจะใช้ยศดังๆยศใหญ่ๆในการพูดคุยทั้งนั้นเลย
หากคนในวงการพระนะคะรู้จักผู้ชายคนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นในจอทีวี
ตำรวจบอกว่าติดต่อเข้ามาได้ที่พันตำรวจโทประโมทชื่นตารอง
กำกับการสอบสวนสพเมืองอุบลราชธานีหรือที่ผู้เสียหาย
ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะจะได้รางวัลนำจับด้วย ห้าหมื่น บาท
เข้ามากันสองคนสองสามีภรรยาค่ะ